ศรีธรรมราชคุณผู้ชมช่วยคิดหน่อยว่าตกลงเนี่ย
ทะเลาะกันเพราะว่าคนหนึ่งเมายา
หรือว่าเป็นเรื่องของแค้นฝังหุ่นกันมา

ไปแทงคุณลุงอายุหกสิบเก้าปี

ฝ่ายหนึ่งก็เอาหนังสติ๊กยิงแล้วเกิดความเข้าใจผิด

ผู้ชายคนนี้ก็เลยเอามีดไปแทงคุณลุงซะ

ตำรวจภูทรเมืองนครศรีธรรมราชเข้าจับกลุ่มนายเอกพงศ์เรืองรุกคนนี้
หรือว่าอีทนะครับอายุสี่สิบสามปีหลังก่อเหตุใช้ตะบายเหล็กปลายแหลม
แทงนายเสนอเรือนเพชรหรือว่าลุงไข่
ลุงไข่อายุหกสิบเก้าปีแล้วนะครับเป็นเพื่อนบ้านเป็นเพื่อนบ้านกันเสียชีวิตฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสายหนองบัวชัยมนตรี

สภาพศพของนายเสนอนอนหงายนุ่งผ้าขาวม้าไม่สวมเสื้อ
มีแผลถูกแทงที่หน้าอกด้านซ้ายแล้วก็ลำตัว สี่ห้า แผลเลยนะนะครับ
ยาวสักห้าหกนิ้วได้เปื้อนเลือดตกอยู่
เอกพงศ์เนี่ยหลังก่อเหตุหนีก่อนหนีไปซ่อนนะครับที่บ่อน้ำข้างบ้าน
แต่ตำรวจก็ตามไปจับได้โดยไม่มีการต่อสู้
พูดจาวกวนให้การเหมือนคนเมายา
บอกที่ที่ทำเนี่ยถูกด่าแม่ทุกวันเลยเจ็บแค้นเจ็บแค้นใจมาตลอดเลยครับ
หลังเกิดเหตุนะครับตำรวจก็นำตัวนายเอกพงศ์

นครศรีธรรมราชนะครับเพื่อสงบสติอารมณ์
แล้วก็เดี๋ยวจะนำตัวมาสอบปากคำอีกทีหนึ่ง